อีกหนึ่งเหตุการณ์จะพาคุณผู้ชมไปดูเนี่ยนะคะ
คือมีคนคนหนึ่งเนี่ยเขาเป็นนักศึกษา

สะพานลอยคนข้ามเนี่ยค่ะแล้วทีนี้คือทั้งตำรวจเอ่ยทั้งกู้ภัยเอ่ย

จนกระทั่งกู้ภัยคนหนึ่งที่เชียงใหม่เนี่ยนะคะ
เขาตัดสินใจแต่งตัวปลอมตัวเหมือนเป็นคนบ้า
แล้วเข้าชาร์จตัวอะอยากเห็นเหตุการณ์ไหม

นี่นาทีเข้าชาร์จเลยอย่างที่เห็นนะคะ
คือเขาแต่งตัวแบบเหมือนกับคน

กู้ภัยนะเขาใส่เสื้อยืดใส่กางเกงขาสั้นรองเท้าก็ไม่ใส่

ตอนนี้อยู่มุมซ้ายของภาพนะคะคุณผู้ชมจะยังไม่เห็น
เราจะเห็นจังหวะชัดเลยก็คือช่วงจังหวะ
ที่เขาพุ่งเข้าไปล็อกตัวน้อง
แล้วดึงลงมาจากบนขอบสะพานนะคะ

คนนี้แหละเนี่ยค่ะเขาพุ่งเข้าชาร์จเลยนะคะ ชายคนนี้เนี่ยคือนายวิทยวัฒน์สินวรศรีทวีคู
เป็นหัวหน้าชุดกู้ชีพเทศบาลเมืองแม่โจ้นะ เออปลอมตัวเป็นคนบ้าเลยทำทีเดินเดิน เป็นหัวหน้าด้วย
งงงเซเข้าไปใกล้กับน้องนักศึกษาที่คิดสั้น
จะกระโดดสะพานลอยฆ่าตัวตายแล้วอาศัยจังหวะที่น้องเผลอ
นี่แหละเข้าไปล็อกตัวน้องนี่อันนี้ชุดปกติเขา
อันนี้คือเขาคนเดียวกัน คนเดียวกันนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนบนสะพานลอยหน้า
มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งตำรวจสพแม่โจ้รับแจ้งเหตุบอกว่ามีนักศึกษาชาย
ขึ้นไปนั่งบนราวสะพานลอยหน้าหวาดเสียวมากทำท่าจะกระโดดลงมา
แล้วก็เกลี้ยกล่อมกันนานเป็นชั่วโมงก็ยังไม่สำเร็จ
ที่เขาเข้าไปชาร์จหน่อยแล้วก็ทำไมถึงตัดสินใจแต่งตัวแบบนั้นนะคะ

พยายามเดินอ้อมข้างหลังมาครับ

ก็แกล้งทำเป็นคุ้ยขยะอะไร
น้องเขาเลยไม่ไม่สนใจอะไรครับครับ

เขาขัดขืนว่าอะไรไหมครับ ไม่ครับ
ไม่ทันไม่ไม่ได้ทันตั้งตัว
เห็นไหมเขาต้องคุ้ยขยะด้วยนะคือสมบทบาทมาก
คือเหมือนกับทำเป็นไทยมุงทำเป็นคนแบบไม่รู้เรื่อง
ไม่เห็นไม่สนใจแต่ปรากฏว่าพอจังหวะน้องเผลอ
เขาก็เข้าไปล็อกแล้วก็ลงมาเลยนะคะ
หลังจากที่ช่วยลงมาสำเร็จตำรวจก็พาน้องไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักแล้วค่ะ
แล้วก็มีการประสานผู้ปกครองให้มารับตัว
ซึ่งเบื้องต้นทราบว่าน้องเนี่ยเป็นนักศึกษาชั้นปีที่สองนะคะ
สาเหตุที่ทำให้คิดสั้นมาจากเรื่องปัญหาส่วนตัวค่ะ
ก็อย่าคิดสั้นนะ เรายังชีวิตเรายังมีคุณค่า